มองมองในมุมเพชรจ้าคนที่เขาเคยรัก และปัจจุบันยังรักอยู่แม้จะเปลี่ยนสถานะ

สนับสนุนคุณสนับสนุนนี่เขาบอก
ใช่คือผมไม่เกี่ยวแล้วไงพี่
คือแบบเขาเรียกอะไรอะ

แต่คุณสมัยก่อนก่อนที่เขามีแฟนคุณก็ไปส่องซอส

ช่วงแรกมันไม่ได้เลย
มันทั้งหวงทั้ง ทั้งโมโหทั้งอะไร

ใช่ แต่ตอนนี้มัน สอง ปีแล้ว

ครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่เขามีความสุข

ใช่ใช่เราเราเห็นเราก็โอเค

สักคะแนนสักเท่าไหร่ในรักเริ่มต้นครั้งใหม่นะ
ให้ไม่ได้ให้ไม่ได้เพราะว่า อย่างของผมอะ
ถ้าความรักของผมเนี่ยผมให้สิบเต็มสิบร้อยเต็มร้อย
ไอ้เคียงยังไม่เลิกมันยังไม่รอดเลย เออจริง
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องไปวัดเลยหรอก
ก็คือทำตอนนี้มีความสุขทำไป
อยากจะไปกินอะไรไปเที่ยวที่ไหนคุยกับใคร
ถ้าทำแล้วมีความสุขรีบทำซะ
มีข้อบ่งชี้ตักเตือนอะไรไหมครับด้วยความ เป็นห่วงเขา ให้ใช้ชีวิตไปเลย ไม่มี ไม่มีใช่อ่าอาจจะเป็นเพราะว่านิวอะมันเป็นคนที่เรียกเลือกเป็น เออเลือกไม่ไม่โง่ ใช่เพราะ ฉะนั้นไม่ต้องห่วง ไม่เอาแบบ อ่าฉลาด ครับ อ่า อืม
แปลกๆมาคบอยู่แล้วเขาไม่ ไปคบคนแปลกๆอยู่แล้ว เออ เขา อืม อืม เขาพา มานั่งที่นี่ไหมคุณดูโหงวเฮ้งแล้วเป็นไงบ้าง ผ่าน อะ ผมว่าโอเคผ่านผ่าน ใช่แต่ แต่ว่าก็อย่างที่บอกครับ

ใช่จะมาตัดสินว่าเฮ้ยคนนี้ผ่านฉลุยแน่นอน

สำหรับเราเราไม่รู้นะครับว่ารักครั้งใหม่ของเขา
อาจจะเป็นแฟน puppy love แหละอาจจะเป็นรักครั้งใหม่

เขาก็บอกว่าเราก็พามาให้เขาดูหลายคน
หลายคนถ้าไม่พอใจก็ทำดึงหน้าเฟี้ยใส่นะ

หมายถึงคุยคุยต้องคุยแหละพี่เพราะว่า

โสดกูกลับมาแล้วก็ต้องคุยอะเออ ไม่คุย เหรอ

เฮ้ย มันไม่มีแล้วแหละ
หมายถึงว่าชีวิตคู่อะเออ
มันไปมันมันอยู่คนเดียวดีกว่า

แต่บางทีได้คุยกับ สาวๆที่แบบ

ก็มีความตื่นเต้นอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมาได้

แปลกใหม่พี่เราไม่ได้คุยกับสาวๆมาสิบเอ็ดปีอะ
สเปคของเพชรจ้าเมื่อเมื่อบาดเจ็บจากการแต่งงานแล้ว
ผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ไม่เข้ามา

เราอะหมายถึงว่าเราอยู่ใน ในชีวิตกรอบครอบครัว
ที่แบบเป็นหัวหน้าครอบครัว

เฮ้ยต้องไม่กินเหล้าเว้ย ต้องไม่ดูดบุหรี่เว้ยต้องพูดเพราะ ๆต้องนอนเร็วๆ อยู่ในกรอบมานาน ใช่ใช่ ใช่ ใช่
ตอนนี้มันหลุดออกมาแล้ว จะพูดว่าอยู่ในคุกก็ไม่ได้ เออแต่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายคนอื่นก็อาจจะบอกว่าอยู่ในคุกมานาน ครับ
แต่ของผมใช้คำว่าอยู่ในกรอบ อยู่ในกรอบที่ดีมานาน ครับ
อืม อ่าพอเฮ้ยมันออกมาแล้วว่ะเออมันออกนอกกรอบมา ก็ต้อง เต็มเหนียว เป็นคนสุดอะ ใช่อ่า ของชีวิต
ใช่ อ่า ตอนนี้มีแฟนยัง?

คุยเป็นคนปกติทั่วไปหรือคนอยู่ในวงการ
ก็ส่วนใหญ่ผมคุยคนปกติแล้วพี่ ใช่ใช่ เหรอ

คนในวงการเขาจะมากล้าคุยกับผมเหรอ เดี๋ยวเขาเขาคิดว่าคุณเจ้าชู้
เป็นข่าวหรอกไม่เดี๋ยวเขากลัวว่าเป็นข่าว ใช่ไหม อ๋อ

ไม่นิวมันไม่ได้พูดแบบนั้น
คือผมมีคุยใช่ไหมครับ
พาคุยเวลาคุยกับใครก็ พามาเจอ

แต่ด้วยวันเวลาคุยกันไปสักสองสามเดือน

แล้วก็แยกต่างคนต่างไป เหรอ
พอพอน้องเขาจากไปแล้วเนี่ย

เพราะว่าจริงอยากจะบอกว่า
ณจุดนี้ของผมอะ ดูลูกอะก็เกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว ครับ จริง
แล้วทำงานอีก เล่นฟิตเนส จริง

ห่วงเวลาที่จะให้กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งอะค่อนข้างน้อย จริง

ผมนอนกับลูกอาทิตย์หนึ่งสี่ห้าวัน
แปลว่าผมจะไม่ได้ออกไปเที่ยวกลางคืนเลย
แปลว่าเวลาอีกสองสามคืนที่เหลือของผมเนี่ย

จะมีใครสักคนที่เข้ามาโดยพอดีเนี่ย
ถ้าถ้ามีได้ถึงจะอยู่ด้วยกันได้ ใช่ ค่ะ

คุณจะแต่งงานไหมเข็ดการแต่งงานไหม
การแต่งงานมันคืออาถรรพ์สำหรับชีวิตเพชรจ้าไหม?
แต่แค่ชีวิตคู่แม่งยาก

คบกันแบบวัยรุ่นอะ อืมอืมจริง

ไม่มีอะไรมีปัญหานะเว้ยคบคบคบไป

เอ้ยเอ้ยไปออกไปหาผู้ชายกันดีกว่าออกไปหา

จะมาเลิกจะมาอะไรไม่ได้ละ จริง
ใช่เพราะ ฉะนั้นผมเลยมองว่า ครับ
จะแต่งงานทีอะดูกันให้ดี

ใช่ก็มีบางคู่ที่เขารอดกัน นะฮะ ใช่ใช่ใช่

แต่ก็ไม่รู้ว่าถ้าศึกษากันให้ดีอะ

เราทำดีที่สุดน้องทำดีที่สุด ใช่

แต่มันชีวิตกูมันยากนะ จริง

มันเหมือนให้ได้ไปทำอะไรยากที่มันรู้ว่า

ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่อยากแต่ง อืม

แต่อนาคตอาจจะอยากแต่งก็ได้
เพราะชีวิตเราเปลี่ยนไปตามช่วงวัยเรื่อยๆ

ไม่กลับบ้านจะตื่นบ่ายโมง